เริ่มต้นข่าวสารวันนี้เลยดีกว่าไหมฮะ นะคะ

คือเมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่เรานำเสนอผลการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
เราก็รอตัวเลขจากกรกตแล้วก็มาขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ดู
คุณผู้ชมหลายท่านดูแล้วก็สงสัยในตัวเลขต่างเหล่านี้

ทำไมตอนแรกคะแนนขนาดนี้ตอนหลังเอาคะแนนลดลง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ครับ

ใช่คือกรกตเนี่ยก่อนหน้านี้เคยบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ว่าวันเลือกตั้งเนี่ยนะอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่มีนาคมเนี่ย
กรกตจะมีศูนย์ข้อมูลกลางของกรกตที่เป็นตัวเลขคะแนน

แต่กรกตจะขอประกาศเฉพาะเขตเลือกตั้งเท่านั้น
คะแนนดิบต่างที่เข้ามาจากหน่วยเลือกตั้งจากจังหวัดต่างเนี่ย
ที่กรกตแล้วสื่อหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ดึงเอาไปใช้เนี่ย
ต้องไปคิดคำนวณปาร์ตี้ลิสต์เอาเอง

แต่มันจะผันแปรตลอดเวลานะเพราะมันมีปัจจัยเยอะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะกรกตก็ต้องชี้แจงค่ะเพราะว่ามีหลายเรื่องที่คนสงสัยอะค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นการโพสต์กันในโลกออนไลน์แล้วแหละ
ติดใจสงสัยคลางแคลงใจในการทำงานของกรกตในการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการนับคะแนน
ทีนี้ทางกรกตก็เลยต้องออกมาแถลงตอนแรกนัดกันเอาไว้สิบโมงเช้า
สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นแถลงบ่ายสองโมงก็มีเลขาธิการกรกตรองเลขาธิการกรกตมาแถลง
ในนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกกตออกมาแถลงชี้แจงเรื่องของการรายงานผลคะแนนเมื่อวานนี้นะคะ
ชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าคือจากที่ประชาชนได้ติดตามจากทีวีช่องต่าง
คะแนนที่ได้มาเนี่ยเป็นคะแนนที่ได้มาจากกกต แต่เป็นลักษณะที่ว่า กกต ให้ผลคะแนนดิบให้กับทีวีแต่ละช่อง
ซึ่งทีวีแต่ละช่องก็จะเอาผลคะแนนดิบของกกต ไปรายงานตามระบบของแต่ละช่องที่เขา จะมีการพัฒนาแตกต่างกันไปของแต่ละช่องอะค่ะ ครับ อืม
ดังนั้นผลที่ออกมาในแต่ละช่องโทรทัศน์เนี่ยนะคะมันก็เลยต่างกัน ไม่เท่ากันอาจจะมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลง
รองเลขาธิการกกตบอกว่ามันเป็นผลมาจากสถานีโทรทัศน์แต่ละช่องนั่นแหละที่เอาข้อมูลไปพัฒนาต่อแล้ว ก็รายงานออกมาเป็นตัวเลขก็เลยเห็นผลที่ต่างกัน อ่า
รายงาน กกตท่านบอกท่านไม่ได้เคยคิดคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ให้ ใช่ค่ะ กกตให้แค่คะแน
แต่ทีนี้ในส่วนของกรกตเนี่ยจะรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง
หรือว่าสอสอเนี่ยอย่างไรค่ะอ่าทางกรกตบอกแบบนี้นะคะ
ว่าการประกาศผลการเลือกตั้งปัจจุบันผลของปาร์ตี้ลิสต์
หรือว่าสอสอสัดส่วนเนี่ยทุกคะแนนมีความหมายค่ะ
ดังนั้นต้องทำงานด้วยความรอบครอบอืมวันนี้เผยแพร่ชื่อของคนที่ได้อันดับหนึ่ง
แต่ยังไม่เผยคะแนนซึ่งคะแนนของทุกเขตถูกส่งเข้าระบบ
ภายในสัปดาห์นี้จะประกาศผลของแต่ละเขต สามร้อยห้าสิบ เขตทั้งหมด
เพื่อให้ทำอะไรกับคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ก็ได้ถือว่าคะแนนนี้
จะเป็นคะแนนของสอสอแบบเขตสามร้อยห้าสิบเขตอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้นะคะ
นั่นหมายความว่าคุณจะรู้แต่ผู้ชนะของแต่ละเขต
ถูกต้อง ดังนั้นให้รออีกหน่อยกรกตบอกค่ะ อืม ครับ
ในระบบยืนยันว่าไม่มีความผิดพลาดในระบบการทำงานของกกต.
เพราะพี่น้องชาวบ้านเป็นคนกรอกคะแนนให้กับกรกต.
ไซต์ของกรกตที่คนถามว่าทำไมเข้าดูไม่ได้
กรกตบอกว่าเมื่อคืนก็โดนหนักอยู่เพราะคนเราเก่ง
ชอบแสดงความสามารถอะไรที่รู้สึกว่าชนะคนอื่นได้ก็มีความสุข
ถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
ท่านอาจจะหมายถึงทั่วไปคนที่เขาวิภาควิจารณ์
อันนี้เราไม่รู้เลยอะ เราก็ไม่รู้ว่าเขายังไง
แต่อย่างนี้รองเลขาธิการกรกตบอกว่าเบื้องต้นนะคะ
จะได้รู้ผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะส่วนข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงเนี่ยนะคะ
วันศุกร์จะมีการรายงานจากเขตอย่างเป็นทางการ
วันศุกร์เนี่ยจริงเลยไม่มีอะไรต้องปิดบัง ครับ
เขตกรกตบอกว่ามีรายงานอยู่แล้ว
ถ้าใครอยากรู้ก่อนก็ไปเอามาได้แต่ต้องรับผิดชอบเอาเองในการรายงานข้อมูลนั้นนะถ้าผิดพลาดนะ
ใครอยากรู้ก่อนไปถามตามเขตได้แต่ผิดอันนี้กรกตไม่รับผิดชอบ
กรกตกลางจะรับข้อมูลมาตรวจสอบให้แล้วก็เผยแพร่ให้เดี๋ยวศุกร์นี้รู้ข้อมูลแบบแท้ชัด
คือที่ท่านรองนัทบอกเนี่ยคือวันศุกร์นี้จะประกาศผู้ชนะเขตอย่างเป็นทางการ
ค่ะเป็นตัวเลขชัดเจนเลย พร้อมกับบอกคะแนน
แต่วันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอีกสักครู่นึงจะรายงานให้ทราบ
เพราะกรกตเขาก็ประกาศผู้ชนะเขตอย่างไม่เป็นทางการ
ใช่ค่ะรู้แต่ผู้ชนะแต่ไม่รู้คะแนน
แต่วันศุกร์จะรู้คะแนนแบบคะแนนดิบเลยค่ะของแต่ละเขต
แล้วคุณก็เอาคะแนนไปคำนวณปาร์ตี้ลิสต์กันเอง
ใช่เพราะคะแนนดิบส่งผลต่อการคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพักการเมือง
ดังนั้นตอนนี้ต้องรอคะแนนดิบในวันศุกร์ค่ะ
ซึ่งต่อให้วันศุกร์รู้คะแนนดิบของสอสอที่ชนะแต่ละเขตแล้ว
และผู้แพ้ในแต่ละเขตก็แล้วแต่เนี่ย
แต่กรกตก็จะยังไม่คำนวณปาร์ตี้ลิสต์นะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีใบแดงใบส้มใบเหลืองอะไรอีกไง

สุดท้ายปลายทางถึงจะคำนวณได้เพราะถ้ามีบางหน่วยบางเขตบางพื้นที่เลือกใหม่

มันก็ส่งผลต่อการคำนวณสอสอปาร์ตี้ลิสต์ในแต่ละพักการเมืองมันต่างกันแน่
ต้องรอให้สิ้นสุดกระบวนการก่อนนะคะ
ฟังเสียงรองเลขาธิการกรกตดูหน่อยนะคะ
การประกาศผลการรายงานผลการเลือกตั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ
เราจะประกาศรายชื่อของคนที่คือเผยแพร่ชื่อของอันดับหนึ่ง
ส่วนคะแนนเนี่ยเรายังไม่เผยแพร่เพราะสมัยก่อนไม่มีไม่มีการคำนวณแบบผูกติดกันอย่างนี้นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากผลปาร์ตี้ลิสต์จะผูกติดกับสสแบบคะแนนสสแบบแบ่งเขต
ดังนั้นทุกคะแนนมีความหมายจึงจำเป็นต้องทำงานด้วยความรอบคอบนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลานี้ขออนุญาตเรียนความคืบหน้านะครับว่า
รายงานผลของกรกตเขตที่ประกาศแล้วในเขตใดก็ตามนี้นะครับ
ถูกทยอยส่งโดยผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ซึ่งเราส่งตอนนี้นะครับอยู่ข้างบนอยู่
เราทำการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับ

ภายในสัปดาห์นี้นะครับก็ได้ขออนุญาตท่านเลขาเมื่อกี้นะครับ
ก็เรียนท่านกรกตแล้วว่า เราจะเปิดเผยรายชื่อ
เปิดเผยคะแนน ของ ประกาศกกตเขตเรื่องรายงานผลการนับคะแนนของเขตของแต่ละเขตสามร้อยสิบเขตเนี่ย

เพื่อให้ท่านไปทำอะไรกับข้อมูลคะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้นะครับ
เพราะอันนี้เป็นคะแนนที่เป็นทางการแล้ว
แต่อย่างที่เรียนนะครับเพื่อป้องกันความสับสนเนี่ยนะครับ
เพราะกฎหมายให้อำนาจในการที่จะไม่ประกาศผลที่มันมีเขตเลือกตั้งที่มีเรื่องร้องคัดค้านอยู่ นะครับ
เราขอเวลาอีกวันศุกร์นี้เราจะรับรายงานจากเขต

แล้วเราจะนำเสนอแบบตรงไปตรงมา
เพราะเราไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังนะครับ
คือ สามร้อยห้าสิบ เขตเนี่ยทางกกตเขตเขาประกาศผลของเขาอยู่แล้วนะครับ
แล้วถ้าจะให้เร็วเนี่ยท่านก็ออกไปสามร้อยสิบเขต

แต่เราอำนวยความสะดวกท่านคือเราเอามาที่กรุงเทพหมดสามร้อยสิบเขต
แล้วเราตรวจแล้วแล้วเราจะเผยแพร่นะครับ

แต่เป็นอะไรที่ท่านต้องรับผิดชอบกันเองนะครับ
การที่ท่านเอาข้อมูลไปแล้วไปตั้งรัฐบาลกันเองเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งกับท่านด้วยเพราะเรายังไม่คำนวณจริง
เราจะคำนวณต่อเมื่อกกตได้เลือก สามร้อยสามสิบสาม เขตเลือกตั้งแล้ว
คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยเก้า
แล้วท่านเลขาก็บอกแล้วว่ากกตมีแนวโน้มที่จะประกาศวันที่ เก้า พฤษภาดังนั้น
วันนั้นคือของจริงนะครับ
ประชาชนรอคอยมานานรออีกนิดนึงนะครับ

ดังนั้นนะตอนนี้กรกตแถลงผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
เรายังไม่รู้คะแนนดิบของแต่ละเขตเดี๋ยววันศุกร์เรารอคะแนนดิบของแต่ละเขตมา
ว่าคะแนนดิบได้เท่าไหร่แล้วค่อยไปคำนวณหาสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์
อันนั้นคือใครอยากคำนวณเอาไปคำนวณเอาเองนะ ถ้าฟังจากท่านรองเลขาธิการกกต คุณนัทบอกเนี่ย ใช่ค่ะ
เพราะว่ากรกตจะรอแบบจนแบบมันชัวร์จริงแล้วนิ่งจริงแล้วถึงจะไปคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ให้
ถ้าเป็นทางการแบบร้อยเปอร์เซ็นต์รวมแบบแบ่งเขตและปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยต้องรอ
ใช่ซึ่งก็ทางพันธุรกิจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตนะครับบอกว่า
การรายงานผลอย่างเป็นทางการในการเลือกตั้งสอสอเนี่ยนะครับ จะเผยแพร่ผลไม่เป็นทางการในช่วงเย็นวันนี้
ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านจะได้ทราบนะครับการประกาศผลอย่างเป็นทางการจะประกาศผลเก้าพฤษภาคมสองพัน
ถามว่าทำไมต้องเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเพราะวันนั้นจะครบหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
นับตั้งแต่กฎหมายลูก เกี่ยวกับการเลือกตั้งสอสอมีผลบังคับใช้
จำได้ไหมฮะตอนนั้นเราเคยถกเถียงกันว่าเอ๊ะเขายึดวันไหนวันที่จะต้องจัดการเลือกตั้งให้เสร็จไม่เสร็จอะไรยังไง
กรกตบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาให้เสร็จ ภายในวันที่เก้าพฤษภาคมก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นวันนั้นจะประกาศ โดยถ้าคนที่ได้ลำดับที่หนึ่ง ในเขตเลือกตั้งถูกระงับสิทธิ์
แล้วต้องมีการเลือกตั้งใหม่ผลรวมของพักการเมืองที่ได้ปาร์ตี้ลิสต์ที่ได้คะแนนดิบมา
จะทำให้การคำนวณบัญชีรายชื่อมันกระทบด้วย
กรกตจึงต้องขอเคลียร์สำนวนการไต่สวนทั้งหลายให้เร็วที่สุด
ก่อนจะประกาศผลเก้าพฤษภาคม

ก็หากได้รับแล้วก็จะเผยแพร่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนให้ทราบนะครับ
เผื่อว่าจะไปใช้ในการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
หรือที่พี่น้องประชาชนอยากรู้ด้วยนะครับว่าได้คะแนนเท่าไหร่ยังไงนะครับ
หลังจากได้รับอย่างเป็นทางการแล้วจะแจ้งให้ทราบนะครับ
สำหรับการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
อาจจะทราบชื่อว่าใครได้คะแนนสูงสุดนะครับ

สิ่งที่ต้องคิดต่อไปคือ การประกาศผลอย่างเป็นทางการ นะครับ
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งไว้ว่า
จะประกาศผลภายในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
เพราะเป็นวันที่ครบห้าร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบวันโทษทีไม่ใช่ห้าร้อยนะหนึ่งร้อยห้าสิบ
เพราะฉะนั้นชื่อที่ไปเนี่ยนะครับหรือคะแนนที่ได้เนี่ยนะครับ
สมมุติว่าถ้ามีคนที่ได้ลำดับที่หนึ่งนะครับ ถูกระงับสิทธิสมัคร
ไม่ทราบว่าใครก็ตามนะครับ มีการเลือกตั้งใหม่
ผลคะแนนที่รวม รวมแบบของพรรคการเมืองก็ต้องเปลี่ยนครับ
อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดด้วยนะครับ
สิ่งนี้นะครับที่จริงแล้วก็คือการเผยแพร่ไปเนี่ยนะครับ
มันจะทำให้ ความความไม่นิ่งของระบบคะแนนแบบบัญชีรายชื่อมันจะเคลื่อนไหวไปตลอด
สมมุติศาลไปสั่งใบแดงตอนที่ ตอนที่คือเข้าไปนั่งในสภาแล้ว นะครับ
แล้วมีการเลือกตั้งใหม่คะแนนก็เปลี่ยน
ลำดับของบัญชีรายชื่ออาจจะนั่งอยู่เป็นสอสออยู่
ก็ลำดับสุดท้ายอาจจะต้องหลุดออกมา อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
นี่คือคือสภาพปัญหาที่ตามมานะครับ
ยังไงก็ตามครับในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับ
ก็คงจะต้องเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องสำนวน การสอบสวนนะครับ
สำนวนไต่สวนเนี่ยนะครับซึ่งมีเรื่องร้องเรียนเข้ามานะครับให้ไวที่สุดนะครับ
ก่อนวันที่เก้าพฤษภา อืม
นี่แหละค่ะแต่ว่าเรื่องร้องเรียนที่อยู่ในมือกรกตตอนนี้นะคะ
เรื่องนะคะกรกตบอกว่ากำลังจะเร่งตรวจสอบ
เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของใบแดงใบเหลืองใบส้มนะคะ

ดังนั้นสรุปตอนนี้นะคะกรกตแถลงผลการเลือกตั้ง
อย่างไม่เป็นทางการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสสแบบเขตนะคะ
เดี๋ยววันศุกร์รอการแถลงผลอย่างเป็นทางการในส่วนของสอสอแบบแบ่งเขต
นั่นก็คือเราจะรู้คะแนนดิบของแต่ละเขต
ส่วนการแถลงอย่างเป็นทางการแบบภาพรวมทั้งหมดทั้งแบบแบ่งเขต
และปาร์ตี้ลิสต์เดี๋ยวต้องรอภายในเก้าพฤษภาคม
เพราะต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนซะก่อน
ดังนั้นการแถลงผลล่าสุดแบบไม่เป็นทางการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ออกมา
รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวคุณภาคภูมิจะอธิบายให้ฟังนะคะ ครับก็
เมื่อสักครู่นี้กรกตที่แถลงเนี่ยคือแถลงชี้แจงหลักการทำงาน
หลังจากนั้นช่วงเย็นกรกตได้รายงานผลการนับคะแนน
เขตต่างทั้งสามร้อยห้าสิบเขตเมื่อนับไปแล้วร้อยละเก้าสิบ
ซึ่งคะแนนต่างเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่คือผลคะแนนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตนะครับ
ที่ประกาศออกมาเฉพาะเขตเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเท่านั้น
เมื่อนับคะแนนการเลือกตั้งไปแล้วร้อยละเก้าสิบห้า
ประกาศเฉพาะผู้ที่ชนะของแต่ละพักการเมือง
ในแต่ละเขตเลือกตั้งไม่มีคะแนนให้นะครับ
เพราะคะแนนดิบอย่างที่คุณเขียนมาสอนบอกเมื่อสักครู่นี้แล้ว

พักเพื่อไทยได้สอสอเขตย้ำว่าสอสอเขตนะฮะสามร้อยห้าสิบเขต
พักเพื่อไทยได้มากที่สุดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน
ตามมาด้วยพลังประชารัฐนะครับเก้าสิบเจ็ดคน
ภูมิใจไทยสามสิบเก้าคน
ประชาธิปัตย์สามสิบสามคนนะฮะ
อนาคตใหม่ได้สอสอเขตสามสิบคน
ชาติไทยพัฒนาได้สอสอเขตหกคน

คนนี้ที่ได้สอสอเขตเนี่ยรวมถึงประชาชาติด้วยประชาชาติก็ได้หกคน
ชาติพัฒนา หนึ่งคน และรวมพลังประชาชาติไทยได้สสเขตหนึ่งคน
ย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่านี่คือเฉพาะสสเขตสามร้อยห้าสิบคนเท่านั้น
เมื่อนับคะแนนเลือกตั้งไปแล้วร้อยละ
เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่เหลือต้องรอการรวมคะแนนที่เป็นคะแนนดิบทั้งหมด
คะแนนที่ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เลือกผู้สมัครของภาคการเมืองในทุกเขตเลือกตั้ง
จะแพ้จะชนะจะที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เอาคะแนนมารวมกัน
แล้วยังต้องมีสูตรคิดคำนวณในการหาตัวเลขของสอสอพึงมีว่า
สอสอแต่ละคนควรจะมีกี่คะแนนแล้วเอามาหาร
หารกับห้าร้อยคนได้มาแล้วแต่ละพักควรจะมีสอสอกี่คน

พักการเมืองหรือว่าประชาชนตอนนี้ก็รอฟังอยู่นะฮะ
เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญเมื่อวานนี้อาจจะมีตัวเลขการคิดคำนวณ
กันออกมาบ้างพอจะเห็นภาพบ้างแต่วันนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับนี่คืออย่างเป็นทางการจากกรกตเป็นการรายงาน
วันศุกร์นี้เดี๋ยวรอฟังอีกครั้งหนึ่งและ
พฤษภาคมจะเป็นการประกาศผลอย่างเป็นทางการนะฮะที่กรกตบอกเอาไว้
แต่ณขณะนี้ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวจากภาคการเมืองกันแล้ว
เพราะว่าเขาพอมองเห็นภาพแล้วว่าตัวเลขของแต่ละพักนั้นเขาได้เท่าไหร่
โดยเฉพาะจำนวนสอสอเขตที่ออกมาณขณะนี้
ซึ่งวันนี้พักการเมืองต่างถือว่ามีความเคลื่อนไหวเยอะเลยนะฮะ

เห็นคะแนนนะตอนนี้เนี่ยแต่ละพักการเมืองก็ต้องคิดแล้วล่ะค่ะ
ว่าใครจะจับมือกับใครเพื่อที่จะเป็นรัฐบาลนะคะ ใช่
ดังนั้นก็เห็นแต่ละพักการเมืองได้ออกมาแถลงนะคะถึงจุดยืนของแต่ละพักนะคะ
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันดูเลยว่าท่าทีของแต่ละพักการเมืองนะ

เริ่มต้นจากทางด้านของพักเพื่อไทยกันก่อน
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ค่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
แก่นนำของพักนะคะตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะ
บอกว่าพอตอนนี้เห็นตัวเลขคร่าวของพักการเมือง
ที่ประกาศตัวไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
ลองรวมดูแล้วคำนวณดูแล้วเนี่ยนะคะ
เกินสามร้อยแล้วนะคะเกินสามร้อยเสียงแล้วนะคะ
ดังนั้นเพื่อทำตามฉันธามติของประชาชน
ที่เลือกพักเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่ง
เพื่อไทยบอกว่าขอเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลค่ะ

ที่ทำให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยร่วมมือกันได้อย่างดีที่สุด
เดิมที่เป็นอยู่เราจะทำหน้าที่นั้นครับผม สามร้อยคะแนนที่ว่านี่พรรคการเมืองไหนบ้างครับ ที่เรานับได้สาม
มีพรรคพลังประชารัฐกับมีพรรคของคุณสุเทพเท่านั้นที่จะให้คุณลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อนอกนั้นจะเห็นเขาประกาศว่าเขาไม่รับทั้งสิ้น พรรคประชาธิปัตย์
ก็หัวหน้าพรรคคนเดิมเขาก็ประกาศว่าเขาไม่รับลุงตู่
ก็ต้องรอให้คนใหม่เขาว่ามา นะครับ ได้ประสานจับมือ
ก็จากนี้ไปเราจะเริ่มดำเนินการตามขั้นตอน
มีการไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้ง
ซึ่งออกมาตามสื่อเยอะแยะไปหมดนะคะ
มันก็เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่า
ถึงการควบคุมการเลือกตั้ง

ดังนั้นเนี่ย ในส่วนของพรรคเองพรรคก็รวบรวมอยู่เหมือนกัน
แล้วก็จะได้แถลงเป็นระยะระยะในส่วนของความไม่ไม่ถูกต้อง
นะคะ ยิ่งไม่ใช่เฉพาะแต่กติกา

แต่การดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยมัน มัน ก็เรียกว่า
มีสิ่งที่อยู่ในโซเชียลมากมาย
แล้วก็ในข้อที่จริงอีกมากมายนะคะ
เนี่ย ยืนยันนะคะ ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย
เราจะไม่ทำอะไรให้ประชาชนผิดหวัง
เราจะทำในเจตนารมณ์ที่ประชาชน ได้มีความประสงค์
มีความต้องการและฝากความหวังไว้
เราจะมีการพูดคุยกันกับพรรคร่วม
โดยเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง
ผลประโยชน์ของพรรค จะเป็นรอง เราจะร่วมกันเพื่อที่จะ ทำให้ประเทศไทย

คือพักเพื่อไทยเนี่ยเขาได้สอสอเขตอันดับหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าถ้าไปดูคะแนนดิบอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
พลังประชารัฐเขาบอกว่าเขาได้เยอะกว่านะ
ใช่คะแนนดิบที่จะไปคิดคำนวณส่วนสำคัญกับปาร์ตี้ลิสต์นะ
ทำให้พักพลังประชารัฐวันนี้แถลงเช่นกันนะครับ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐพร้อมกับแกนนำพัก
แถลงว่าพักพลังประชารัฐได้รับคะแนนรวมสูงสุด
คะแนนที่ประชาชนไปลงเลือกตั้งให้กับผู้สมัครสอสอของพักเนี่ยได้มากที่สุด
ได้มากกว่าเพื่อไทยด้วยแต่ว่าพอไปนับเขตแล้วแพ้ ค่ะ
จึงขอยืนยันว่าจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
ตามแนวทางเดิมที่เคยระบุว่า
หากพักไหนกลุ่มไหนสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ก่อน
ก็มีความชอบทำในการจัดตั้งรัฐบาล
นายอุตมะบอกว่าขณะนี้พักพลังประชารัฐอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นๆแล้ว
แต่ไม่ได้เป็นไปตามคำแนะนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ขณะที่นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพักยืนยันว่า
ยังไงซะนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชาเพียงคนเดียวเท่านั้น
ครับว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ให้พรรค พลังประชารัฐเนี่ยมีคะแนนสูงสุด
คะแนนรวมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของพรรคการเมืองทุกพรรค
ที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ
โดยชั้นนี้เนี่ยคะแนนรวมที่พรรคพลังประชารัฐได้เนี่ย
ก็คือ เจ็ดล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน
ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงสุดนะครับ
ในพรรคการเมืองทั้งหมดที่ลงแข่งขันกันในครั้งนี้
แล้วเราก็ได้นะครับ สรุปในประเด็นด้วยว่า

ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ในเรื่องของการที่เลือกผู้สมัครระบบเขตเลือกตั้งของพรรคเนี่ยนะครับ
เราได้รับชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งในทุกพื้นที่ทุกภาค
ทางพรรคยึดเอาหลักการของรัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้ง
และเมื่อเป็นอย่างนั้นพรรคพิจารณาแล้ว
เราได้รับความไว้วางใจสูงสุดในแง่ของคะแนนรวม

ใครที่รวบรวมเสียงได้มากที่สุดนั่นคือคนที่จะเป็นรัฐบาล
นั่นคือบรรทัศน์สุดท้ายนะครับที่ทุกคนจะต้องทำ
ก็เอาว่าเริ่มพูดคุยกันแล้วครับ แล้วก็มีความมั่นใจว่าเราน่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
คือถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะก่อนวันเลือกตั้งนะคุณเขียนมาสอน

ที่พลังประชารัฐประกาศแบบเนี้ยคนถามแบบโอ้โหอย่างนี้ความชอบทำ
ธรรมเนียมปฏิบัติแม้กฎหมายไม่ได้ระบุ
แต่ธรรมเนียมประเพณีในการให้ พักที่ได้สอสออันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลก่อนเนี่ย

นึกว่าอันดับสามมาเต็มที่
อันดับสามบางโพมาอันดับสี่ด้วยซ้ำ ใครจะไปคิดว่า
ประชาธิปัตย์จะแบบโอ้โหหายไปเยอะใช่ไหม แต่วันนี้พลังประชารัฐบอกว่า ใช่
เขาเองเขาก็มีความชอบทำนะ เพราะเขาแพ้เพื่อไทย
ที่ได้สอสอเขตมากกว่าค่ะแต่คะแนนรวมทั้งประเทศเนี่ย
เขาได้มากกว่าเพื่อไทยนะ อืมแต่ด้วยระบบอะค่ะ ใช่
แต่เพื่อไทยเขายืนยันว่าใช่เขาได้เขตมากกว่าไงแต่คนก็เลยมองว่า
ก็ลองไปเทียบเคียงเหมือนการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาไง อืม
ตอนนั้นเนี่ยทางด้านของฮิลลารีคลินตันได้ popular vote ก็คือคะแนนดิบอะอืม
เยอะกว่าโดนัลด์ทรัมป์แต่ด้วยระบบการเลือกตั้งของเขาเนี่ย
ทำให้ทรัมป์ได้ที่นั่งมากกว่าทรัมป์ก็ชนะไป
มันเทียบเคียงแบบนี้ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
คือณขณะนี้เนี่ยถ้าดูพลังประชารัฐเนี่ย
ตอนนี้เฉพาะเขตที่กรกตรายงานเนี่ย

แต่ถ้าไปบวกปาร์ตี้ลิสต์ที่จะได้เพิ่มมายังไงก็คงน้อยกว่าเพื่อไทยนั่นแหละ
ใช่แต่อาจจะน้อยกว่าไม่มาก
แต่พลังประชารัฐกำลังบอกว่าต่อให้คะแนนรวมสอสอจะน้อยกว่าเพื่อไทย
แต่คะแนนที่คนลงให้ทั้งประเทศที่เรียกว่า popular vote เนี่ย
เขาเยอะกว่าค่ะคือยุคนึงสมัยหนึ่งเนี่ย
ในการเลือกตั้งที่เราเคยเลือกทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์นะคุณเขมสอน
ก็เคยมีการใช้หลักการตรงนี้ที่บอกว่า พักหนึ่งได้เขตเยอะกว่า
แต่อีกพักหนึ่งได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะกว่า อืม
เอาเป็นว่าเนี่ยทั้งสองพักเขามีจุดยืนอย่างนี้
ก็หมายความว่าก็ชิงกันจัดตั้งรัฐบาลแหละว่า

ใครไปรวมพักอื่นที่เหลือได้มากกว่าก็ได้เกินสองร้อยห้าสิบ
ก็เป็นแกนนำไป พักไหนจะไปอยู่กับใครเนี่ย
สำคัญ ใช่ พรรคอนาคตใหม่ เออต้องดูหน่อย ครับ อืม
ถ้าดูเฉพาะสอสอแบบเขตนะคะอนาคตใหม่เนี่ยได้สามสิบที่นั่ง
อืมแต่ถ้าดูคะแนนดิบเนี่ยยังไม่เป็นทางการนะ
ที่เรารายงานข่าวไปเมื่อวานเขาได้เยอะมากนะ โอ้โหเขาปลาไปได้เกือบ
แปดสิบแล้วมั้ง หมายความว่าสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์เขาเนี่ย มันจะเยอะ
ได้ไปห้าสิบคนอะ คือ ใช่รวม รวมแล้วโอ้โหแปดสิบอะ
ผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์ของเขาอะคนรุ่นใหม่คนที่แบบเอ๊ะใครอะ
ได้มาเต็มเลยอะสอสอดั งนั้นถือว่าสำคัญนะใช่
อนาคตใหม่จะไปอยู่กับใครก็คงไม่ไม่ต้องพูดแล้วมั้ง
เขาคงไม่อยู่กับพลังประชารัฐแน่ จุดยืนเขาชัดเจนมาตลอดอยู่แล้ว
เจนไงนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักก็แถลงจุดยืนทางการเมืองของพรรคนะคะ
หลังจากนี้มีหลักการและเงื่อนไขสี่ข้อค่ะคือหลีกทางพักที่ได้สอสอมาเป็น
อันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่เสนอชื่อนายธนทรเป็นนายกแม้จะมีความพร้อมก็ตาม
พร้อมเชิญชวนพักการเมืองที่ยืนยันหลักการประชาธิปไตย
ไม่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์มาร่วมกันปิดสวิตช์สวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ปิดสวิตช์สวของคุณธนทรก็คือรวมกันให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง

ไม่ต้องไปพึ่งสวในการโหวตนายกเลย
ไม่มีข้อแลกเปลี่ยนต่อรองว่าจะทำเพื่อผลประโยชน์อื่น
เริ่มจากการแก้ไขรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อันนี้ชัดเจนมาตลอด

สะสางผลพวงจากรัฐประหารยกเลิกมาตรา สองเจ็ด
ที่ให้ความคุ้มกันการใช้อำนาจของคอสชและปฏิรูปกองทัพ
และสุดท้ายเรียกร้องให้กรกตเปิดเผยข้อมูลเลือกตั้ง
เพื่อพิสูจน์ความโปร่งใส
นายธนทรยอมรับนะคะว่าได้คุยกับคุณหญิงสุดารัฐแล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาคุยกันแบบไม่เป็นทางการ
แต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ทาบทามมาทำหน้าที่รัฐมนตรี
แต่มีความเห็นตรงกันก็คือหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ
เราให้น้ำหนักกับการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสชมากกว่า
เธอแสดงความตั้งใจจริงที่จะอยู่ในระบบ
แสดงความตั้งใจจริงที่จะเล่นอยู่ในกติกา

ไขการเลือกตั้ง มันเป็นอย่างนี้ทำให้คุณหญิงสุดารัตน์ไม่ได้ตำแหน่งสส ดังนั้นเราพรรคอนาคตใหม่ ยอมรับถ้าเพื่อไทย ส่งคุณหญิงสุดารัตน์เป็น
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลังจากรวบรวมเสียงข้างมากได้ พรรคพลังประชารัฐได้มีความพยายามจะพูดถึงกันเรื่องเกี่ยวกับ
แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา การได้เป็นนายกรัฐมนตรีคือต้องเป็นเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร
นี่คือระบบรัฐสภาไม่มีความชอบธรรมอะไรเหลือที่พลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาลครับ
อืม อันนี้อนาคตใหม่ นะ ไปดูประชาธิปัตย์หน่อย โอ้โห ประชาธิปัตย์นี่ เมื่อวานคุณพิสิทธิ์ถึงขั้นแถลง เราจากหัวหน้าพรรคเลยนะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ อืม
แต่วันนี้ก็ยิ้มออกบ้างนะเขาบอกว่าก็ไปคุยกันในส่วนของพักหารือกันก่อน
เพราะว่าคือจากที่กะเกงกันว่าคงจะอันดับสองอย่างมากก็หลุดมาอันดับ๓
จริง โอ้นี่ไป ไปสี่ไปห้าเลยด้วยซ้ำอะแพ้อนาคตใหม่แพ้ภูมิใจไทยด้วยนะครับ
นายพิสิทธิเวชาชีวะ ตอนนี้เป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วนะครับ
คือคุณอภิษฎเคยเป็นหัวหน้าพักแล้วแพ้การเลือกตั้ง
ลาออกมาสองครั้งแต่สมาชิกพักก็เลือกให้กลับมาเป็นหัวหน้าพักอีกทั้งสองครั้ง
แต่ครั้งนี้คุณอภิษฎบอกว่ายังไงก็ไม่เป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์อีกแล้ว
ต่อให้สมาชิกจะเสนอให้กลับมาอีก
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้มอบหมายให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ เป็นรักษาการหัวหน้าพรรค
เพราะว่าเป็นรองหัวหน้าพักอยู่นะครับ
เพื่อทำภารกิจอย่างเช่นจัดประชุมใหญ่ของพักเพื่อเลือกกรรมการบริหารพักภายในหกสิบวัน
แล้วก็ให้กรรมการบริหารพักไปประชุมตัดสินใจทางการเมืองนะครับอ่า
ก็ประชุมร่วมกับผู้ที่จะได้เป็นสอสอนั่นแหละ
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนจะหารือถึงแนวทางความเหมาะสมว่าจะเอายังไง
เรื่องการเข้าร่วมรัฐบาลกับพักไหนอะไรยังไง
จะไปสนับสนุนพลังประชารัฐหรือไม่
มัดไปถึงกรรมการทำงานของกรรมการบริหารพรรคเลย ก็
ผมก็ยังไม่เห็นมีประเด็นอะไรในขณะนี้นะครับ
เพราะว่า ผมว่านักการเมืองเขาก็มีโทรศัพท์พูดคุยกันนะครับ
แต่ผมผมไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
แล้วก็ขณะนี้ทุกคนก็คุยตรงกันว่าเรามีระบบของเราอยู่ นะครับ
ระบบของเราคือการตัดสินโดยคณะกรรมการบริหารพรรคกับสสนะครับ
ซึ่งในชั้นนี้วันนี้มันยังสสเนี่ยยังไม่ได้รับการรับรองนะครับ
ส่วนจะมีแนวทางในการที่จะทำความชัดเจนยังไงเดี๋ยวทางกรรมการที่รักษาการอยู่
เขาจะประชุมกันก็คงจะคุยกันเร็วๆนี้ครับ
คือก็มีคนวิเคราะห์ว่าเท่ากับว่าเมื่อคุณอภิษฎได้ลาออกจากหัวหน้าพัก
ก็อย่างเช่นถ้าจะร่วมกับพลังประชารัฐแต่ต้องไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างวันนี้ก็มีคนหนึ่งที่ออกมาบอกของประชาธิปัตย

รักษาการรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
บอกว่าตอนนี้พักพลังประชารัฐ
น่าจะมีความชอบทำในการจัดตั้งรัฐบาล

ต้องไปถามพักพลังประชารัฐว่าจะเชิญประชาธิปัตย์เข้าร่วมไหม
แต่หากมีการเชิญเข้ามาก็ต้องมาดูว่า
จะยอมรับเงื่อนไขของประชาธิปัตย์ที่จะไปอยู่ร่วมด้วยได้หรือไม่
และสุดท้ายก็ต้องไปเป็นมติของคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ในการตัดสินใจ
ส่วนตัวเนี่ยคงไม่สามารถตอบด้วยตัวคนเดียวได้
แต่ที่หัวหน้าพักประชาธิปัตย์เคยบอกว่าจะไม่ร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์
เพราะมีเสียงมากที่สุดถือว่ามีความชอบทำ
เพราะคะแนนของพลังประชารัฐเป็นอันดับหนึ่ง
ว่าก็ไม่เป็นไรสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ได้แล้วอะไรอย่างนี้
อ้อมหน่อย คุณอภิษฎไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว แต่นี่ฮะ
เป็นผู้สมัครสอสอปาร์ตี้ลิสต์ลำดับสองต่อจากคุณอภิษฎ
คุณชวนวันนี้มาพักนะฮะช่วงบ่ายเมื่อวานอยู่ที่ตรังลุ้นคะแนนอยู่ที่ตรัง
คุณชวนบอกว่าเรื่องที่ประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับใคร
ตอนนี้อย่าเพิ่งไปฟังใครทั้งสิ้น ใครจะไปพูดอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของคนคนนั้น
ขอย้ำว่าอย่าเพิ่งไปฟังใครเพราะความเห็นที่ออกมาณขณะนี้
ล้วนแต่ไม่ได้ผูกพันอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งพักค่ะที่ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยค่ะ โอ้โห

มากเพราะว่าถ้าเกิดดูตอนนี้นะคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
สอสอแบบเขตนะคะสามสิบเก้าที่นั่ง

ลองคำนวณดูเองอะนะก็สักห้าสิบนิดอะนะคะ
ทีนี้ก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญว่าจะไปร่วมมือกับใคร
คนก็สงสัยไงว่าก่อนหน้านี้หัวหน้าพักเคยพูดออกมาแปลก
เหมือนกับว่าจะไม่สนับสนุนเหมือนกับว่านะ
จะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกหรือเปล่า
คือเคยมีข่าวว่าคุณอนุทินเนี่ย
บอกว่านายกต้องมาจากสอสอ

แต่ที่ผมฟังคุณอนุทินพูดตอนนั้นผมก็ผมฟังไม่ผิดนะ

ใช่มาย้ำอีกครั้งว่าวันนั้นพูดว่าอะไร
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะคะ
เบื้องต้นก่อนก็บอกว่าพอใจผลการเลือกตั้ง

บุรีรำกวาดเรียบทั้งจังหวัด
แล้วก็ไปเจาะฐานเสียงพักประชาธิปัตย์ที่ภาคใต้
ได้ไปเจ็ดที่นั่งจากภาคใต้นะ

ไม่เคยพูดว่าพักภูมิใจไทยจะไม่สนับสนุนนายกที่ไม่ใช่สส
แต่จะไม่สนับสนุนนายกที่มีเสียงข้างน้อย
คือคุณอนุทินบอกว่านายกต้องมาจากสอสอเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคนที่เป็นสอสอ
แต่หมายถึงว่าต้องมาจากการรวมเสียงข้างมากในสภาของสอสอ
สอสอเขาเลือกใครสวก็ต้องเลือกตาม
อย่างนั้นอย่างนั้นแต่บางทีคนอาจจะฟังไม่เข้าใจไปตีความอีกแบบนึง

แต่วันนี้ก็คือย้ำว่าไม่สนับสนุนนายกที่มีเสียงข้างน้อย
ก็คือว่าถ้าคุณจะมีแค่นี้ แล้วบอกว่ามีแค่นี้แต่ว่ามีเสียงสวอยู่

งั้นฟังเสียงเลยไหมว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ
ก่อนว่าพี่น้องประชาชนต้องการอะไรนะครับ สิ่งที่เรายืนยันได้ก็คือ ไม่ทำให้ เกิดอะไรก็ตามที่มันเป็นการ สกัดกั้น
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่พึงจะได้รับ
นะครับแล้วก็ไม่ทำให้ประเทศไทยเสียหายแน่นอน